เร่งเข้ามาเร่งเข้ามาเล่าเส้นเป็นเรื่องกลับมาแล้วสำหรับใครที่ใจจดใจจ่อรอดูหน้าตาของเมนูเส้นสุดเก๋ที่มาพร้อม presentation สุดเลิศใน

จะเป็นเบอร์เกอร์แต่เราจะไม่ใช้แป้งเบอร์เกอร์เราจะทำเป็นเป็นวาฟเฟิลค่ะเราทำใช้ผง charcoal นำเข้าจากญี่
โปรดติดตามต่อไป
ดับหนึ่งอันดับสองก็คือเมนูวัฟเกอร์ เนื้อชีสเนื้อกับคาโบนาร่าเราก็ เลยจับสองเมนูนี้มารวมกัน เป็น วัฟเกอร์ X เส้นหมึกดำคาโบ ก็ไม่ได้คิดมากมายเลยค่ะ ก็รวมกันแล้วก็ทำ ค่ะ ก็ ก็ทำพอสมควอืม ครับโอ้ คิด โอ้คิดนานไหมเมนูนี้ ไม่ได้คิดอะไรเลยอันนี้ขายดีนี่ขายดีมารว มกันสิแต่ว่าโอเคคิดน่ะง่ายแต่ ทำมายากมากกว่าจะได้เมนู ออกมาเนี่ยรค่ะเพราะว่าเราใช้เส้นหมึกดำคืออยากให้คนที่นี่รู้จักเส้นหลากหลายประเภทไม่ใช่แบบรู้จักสปาเกตตี้อย่างเดียวเราก็เลยโอเคเอาเส้นหมึกดำเข้ามาแล้วก็ ครับ

มันจะมีแฮมใหญ่ใหญ่อย่างนี้ในนี้นี่กินได้กี่คน
อันนี้ก็สองคนก็ได้อยู่ค่ะ ค่ะค่ะ เนื้อมันเยอะเนอะ เพราะดูเหมือนตัวพาสต้าเนี่ยมันก็คือเท่ากับพาสต้าหนึ่งจานเลยนะ แล้วก็มีบัฟเฟิลข้างบนแปะกันนั่นเอง ลองดูดีกว่าเนอะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะกินยังไงล่ะเนี่ย ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือเต็มที่ยังไงก็ได้ค่ะ

ก็คือเราควรจะกินวอฟเฟอร์ผสมกับสปาเกตตี้
แล้วก็ค่อยกัดตัววักเกอร์ไปเรื่อย โอเค
แล้วก็เอาสปาเกตตี้เนี่ยมาผสมผสานใส่กับวาเฟิล
อย่างนี้ ได้ค่ะ

เพราะมันจะมีความเค็มความหวานความมันมันจะครบรสพอดีเลย
ต้องกินให้ครบทุกอย่างในคำเดียว
มันถึงจะสัมผัสได้ครบทุกรสชาติ
ก็ต้องบอกว่าเป็นการดีไซน์อาหารได้ลงตัวมากนะครับ

ุ่มเค็มเนี่ยจะเปิดตุ่มรับรสทั้งหมดให้สัมผัสรสชาติได้อย่างเต็มที่
พอเคี้ยวเข้าไปจะเจอความมันมาตัดความเค็ม

เป็น Fresh Stew Truffle Oil ค่ะ

ก็คืออย่างที่บอกว่าอันนี้คือแถวเนี้ยไม่มีแน่นอนเราก็เป็น
เราก็ชื่นชอบไปทานทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในเมือง ครับ
เราอยากทำราคาที่ทุกคนจับต้องได้
แบบราคาร้อย ใช่ค่ะ ร้อยต้นต้น

เพราะอย่างนี้ถ้าไปกินในเมืองก็สองร้อยอัพถูกไหม
ตัวนี้เลยนะครับผมเลยคิดค้นเมนูนี้มาเพื่อให้คนบางกรวย
ได้ทานอาหารแบบว่าที่แตกต่างจากที่มีอยู่นะครับผม
ไอ้ไข่แดงนี่ ไข่ออนเซนคลุกได้เลยค่ะ

พอคลุกเข้าเข้าไปในกลิ่นของทรัฟเฟิลมันก็ขึ้นมาเตะจมูกเลยนะ
ซึ่งทัฟเฟิลจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเรื่องกลิ่นนี่แหละ

ค่ะ ฮะ บอกรสชาติแบบพี่มดดำ

อืม
มันจะหอมอบอวนของทรัฟเฟิลอยู่ในปากตลอดเวลาเลย
ยิ่งเคี้ยวยิ่งความหอมยิ่งอบอุ่นอยู่ในเนี้ยค่ะเออ

ค่ะ หลักโอ้มีประมาณเกือบ สามสิบ รสชาติ
อันนี้ผงโกโก้นำเข้าจากเบลเยียม

แล้วก็ top ด้วยกับไอศครีมนมฮอกไกโด
อ่ามันก็ผสมผสานกันพอดี
เออดีนะไม่หวานจนเกินไป

ก็ความหวานก็กลมกล่อมกำลังดีนะ

แล้วก็เพื่อนเชฟที่อยู่แถวนี้
ก็ปรึกษาเรื่องเมนูต่างๆด้วยค่ะ

เราก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยให้ลูกค้าไม่เบื่อด้วยค่ะ

ตอนนี้มีสามสาขาแล้วค่ะ ก็มี ที่ไหนบ้าง
สระบุรีสาขาที่สองสาขาที่สามเพิ่งเปิดเป็นสาขาถนนข้าวสารค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะเน้นกลุ่มกลุ่มต่างชาติ ค่ะ อ๋อถนนข้าวสารเลยเหรอ โอ้โหตรงนั้นก็ตุ้มตามไป อืม ต่างชาติ
เขาว่ายังไงกับเมนูแปลกที่เราดีไซน์ออกมาเนี่ย ต่างชาติเราก็จะเน้นเมนูเราจะเปลี่ยนแต่ละที่จะเมนูไม่เหมือนกันด้วย ก็จะเป็นเน้นกลุ่มไทยๆ

ถ้าเกิดไปหาฝรั่งก็จะเป็นเมนูไทย โอ้ก็ดีเหมือนกันเนอะ ก็เหนื่อยเหมือนกันเนอะ ก็สนุกนะ ว่างเหรอ อ๋อ อ้าวอยากจะมาร้านอารมณ์ดีวิวติดกับคลองบางกอกน้อยแบบเนี้ย ใช่ ค่ะ ก็เหนื่อยก็คิดแต่ก็สนุกค่ะ ค่ะ ก็แอบว่าง
เดินทางมาอย่างไรจ๊ะ เออไม่ยากค่ะ ร้านสามารถลงทางด่วนสิรินธร หรือเส้นพระรามห้า พระรามเจ็ดคือร้านเราอยู่ตรงกลางเลยอะค่ะ คือมาได้ทุกเส้น ทาง ครับผม อืม คือ ขึ้นลงปุ๊บจอดตรงกลางทางด่วนแล้วกระโดดลงมาหรือไง อ๋อ เดินทางไม่ไกลค่ะ ประมาณ สอง กิโลค่ะ
ติดกับโรงพยาบาลบางกรวยอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่ะ

อ่าถ้าสาขานี้ริมคลองบางกอกน้อยแบบนี้

ต้องมาวันไหนก็ได้ยกเว้นวันอังคาร

บรรยากาศก็ดี หน้าตาเมนูก็ปัง
แถมนั่งชิลพร้อมฟรี Wi-Fi ทั้งวัน
เห็นทีจะต้องรีบมาตำกันด่วนแล้วล่ะค่ะ

ถ้าได้เครื่องดื่มฟรีๆอีกสักแก้ว
หยิบสมาร์ทโฟนของคุณขึ้นมาด่วน

ร่วมโหวตเมนูเส้นโดนใจจากอารมณ์ดีคาเฟ่
เมนูไหนเป็นเมนูเส้นที่คุณชื่นชอบมากที่สุด

โดนใจทีมงานเล่าเส้นเป็นเรื่องมากที่สุด
ก็รับเครื่องดื่มหนึ่งแก้วฟรีทันที
รวมทั้งหมด สิบ รางวัล รางวัลละหนึ่งใบ
ร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันเสาร์ที่ สิบห้า กันยายน พศสองพัน
ถึงวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพัน
ประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับการคัดเลือกบนเฟซบุ๊ก

วันพุธที่ สิบเก้า กันยายน พศ สองพัน
ส่วนถ้าใครไม่อยากพลาดดิวเด็ด
ที่เล่าเส้นเป็นเรื่องจัดมาให้ทุกเสาร์
กด See First Facebook เล่าเส้นเป็นเรื่องกันไว้นะคะ

รับรองดีลเด็ดไม่ไกลเกินเอื้อมค่ะเซส

พร้อมเปิดเพลงแม่ช้ากันสักครู่
แล้วช่วงหน้ามาพบกับบะหมี่เต็มเครื่อง
เครื่องบึ้มขวัญใจชาวบางกรวยกัน

สายหมูกรอบต้องเลิฟหนักมาก
เจ้าของร้านชอบะหมี่เกี้ยวหมูแดงครับผม

ใครเป็นคนเริ่มธุรกิจบะหมี่เกี้ยวของเราที่นี่

แล้วทำไมเฮียถึงออกมาขายบะหมี่
ความจนดั้นด้นกลับมา พัดเซไกลบ้านแล้วก็ปลาเสียใจ ครับ

นี่มันออกอากาศเปล่าเนี่ย ออกครับ

ต้องใช้กระดูกเยอะขนาดไหนครับสำหรับต้ม
อ้าวคุณต้องขายให้ผมสิคุณจะได้กินฟรีตลอดเลย
เหรอใช้กระดูกประมาณยี่สิบกิโลเกินเหรอ

เทคนิคการลวกให้มันเหนียวนุ่มอย่างนี้ทำไงครับเฮียครับ
ระหว่างแห้งกับน้ำเราจะทำไม่เหมือนกัน

หนังกรอบเนื้อนุ่มนะฮะลงตัวมากมากเลยครับผม

ขอบคุณครับครับ